ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับ กรรมการอาวุธสุขมีกรรมการ

สดนะครับคู่นี้มวยเชิงเจอ

ประเภทเล็กพริกขี้หนูแหมจะเผ็ดร้อนขนาดไหนต้องติดตามนะครับ
ก่อนอื่นไปดูวิทยา ฝ่ายแดงมวยแสนเชิงร้อยไอ
คิวกล้าลุยกล้าแลกเขาคือก้าวนกชอวิเชียรชัย เปิดศึกกับฝ่ายน้ำเงิน ไอแอดมหาโหด แข้งเดือดเลือดนักสู้ เขาคือเสกสิทธิ์ทอแสงเทียนน้อย ครับมวยคู่ที่สองของเรานะครับ
ฝ่ายแดงกล้ารบชวิเชียนชัยหรือโตโยต้าระยอง
ชื่อพีรพงศ์คำด้วงอายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดกาลสิน
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบหก แพ้ สิบแปด ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนมังกรเพชรสกสุไหงยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสกสิทธิ์ทอแสงเทียนน้อย
เสกสิทธิมาดีอายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้งชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนซัมป่างามปอประมุขที่เวทีมวยลุมพินีครับ
มุมแดงนี่ก็ ซ้อมอยู่ค่ายมวยโตโยต้าระยองเลยครับ
อยู่กับคุณนรงป้องป้องทัพไทยนะครับ

แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์นะครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์สินชัยจุลวงศ์ครับ
ฝ่ายแดงเนี่ยเป็นมวยฟอร์มสดครับจังหวะฝีมือเตะเข่าแม่นยำฉลาด
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเป็นมูมวยบูทรหดครับ
เตะเข่าปั้มตีรุนแรงครับมีฮึดตลอดครับ
ระหว่างฝีมือกับมวยบู๊ใครจะดีครับ

มุมแดงมีสารวัตรมนชัยนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับกล้าลบครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ในทีมงานของพี่ตู่ทอแสงเทียนน้อยนะครับวันนี้มาด้วยครับ
ถอดมงคลให้กับเสกสิทธิ์ครับ

มุมแดงกล้ารบชวิเชียนชัยมวยจากกาลสิน
ครับน้ำเงินเสกสิทธิ์ทอแสงเทียนน้อยมวยจากโคราช
เสกสิทธิ์นี่เคยเอาชนะสับปะงามสับปะงามนี่มาชกเรานี่หายไปเลยนะ
พี่บะนะเคยมาชกกับเราตอนนั้นสดน่ารักมาเลยนะก็
อาจจะออกจากค่ายมาหรือเปล่าถ้าอยู่ต้องต้องต้องมาต่อยนะ

แต่ว่ามันมาต่อยรายการตระกูลหยางไปทีแล้ว

มวยเด็กเนี่ยสภาพร่างกายนี่สำคัญมากนะ
ถ้าหยุดพักนานหลายเดือนแล้วกลับมาใหม่

ใช่จะไปหลงจะไปเหลิงก่อนไม่ได้นะ

วันนั้นมาต่อยรายการตระกูลหยางทีละ

แล้วต้องบอกแล้วว่าต้องติดตามผลงานของต้นเพชรกันต่อไป

ชุดเด็กเล็กในสายวันทรงชัยนี่เยอะมาก
มวยจะขึ้นมาเป็นมวยเอกมันต้องมาจากแบบนี้
ขึ้นมาทีละตัวสองตัวครับก็เก็บฟอร์มเก็บสถิติไปเรื่อย
ต้นนี้แดงน่ากลัวเลยนะมีหมัดด้วย
เป็นมวย ซ้ายเชิงจัดจ้าน
เป็นมวยที่ออกซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะ

และผู้ที่เปิดเกมวันนี้น่าจะเป็นเสกสิทธิ์นะ

เชิงมวยอาจจะเป็นรองนี่ดูวงในดิ
ต้องชวนทะเลาะเลยอะ อ่า

ละกำลังใครยุบใครเหี่ยวแพ้ทันทีนะมวยแบบนี้ บนเวทีนะครับ
มันมีรายการมวยดีอยู่นัดหนึ่งนะ
แนะนำเลยใครที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยนะวันที่สี่นะ
พฤศจิกายนนี้พบกันที่เออสี่
พฤษภาคมสี่พฤษภาคมแม่ผมยาวเลยไปนู่นเลยนะ
พฤษภาคมนี้ครับพบกันที่เวทีมวยราชดำเนินกับ

ชกเป็นคู่นำรายการกับร้อยเชิง
โดยที่ปืนกล หนึ่งร้อยสิบสี่ ร้อยเชิง หนึ่งร้อยสิบ
แล้วไปดูฤทธิ์ครับแชมป์สดร้อนเลย
นาฤทธิ์จิตเมืองนนท์ใส่กับสายันเล็กโอ้โหวันนั้นก็มาโชว์

นะอ้าวฤทธิ์กับสายันเล็กแล้วยังมีแสนธนงครับมันหนักกับเพชรเพชรนรินทร์เปโก้
และคู่ดาบทงเดิมพันสี่แสนกับแสงตะวัน
นี่คือคู่มวยวันที่สี่พฤษภาคมนี้ที่ราชดำเนินนะครับ
แม่และแชมป์จิตเมืองนนท์นี่มวยคุณภาพทุกตัวนะครับ
พันยักษ์จิตเมืองนนท์เป็นไง แม่ยอดมวย อ่า
สามสามสมัยเลยนะครับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
คู่นี้โอกาสนับน็อกมีนะพี่ป่า

มีสิทธิ์ละเจอจุดโฟกัสมันก็เรียบร้อย
เวลานี้นี่นะเหตุการณ์สถานการณ์บนล็อกตอนนี้

ขอบคุณโกน้อยปืนรัตนาขาใหญ่นะ
ทีมขายใหญ่อยู่กันที่เวทีมวยสตูดิโอ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งทั้งสิ้นนะครับขอบคุณ หมัดออกน่ากลัวใช้ได้เลยนะครับกางเกงสีแดงกล้ารบ เสียช่วงนิดนึง
หนักเท่ากันนะครับร้อยห้า น้ำเงินเปิดเกมนะครับ
ผ่านมาแล้วยกแรก มวยคู่นี้ไม่มีการดูเชิง
เลยขึ้นมาก็ใส่กันเลยฝ่ายแดงนี่ก้าวลบนี่เดินหัว
แข้งซ้ายโดนเสกสิทธิ์นี่แลกแข้ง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
จะเข้มข้นโอกาสนับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ

คุณอนุมัติคุณดูความน่ารักของฝ่ายแดงเห็นไหม
โยกขยับมั่นใจสูงเหมือนเหมือนเหมือนมีความมั่นใจเลยนะ
เหมือนมวยตัวโตเหมือนมวยผู้ใหญ่เลยนะ
นี่แต่มันไม่ใช่ของง่ายนะ
กินน้ำเงินยาก เจ้าเสกสิทธิ์ไม่ใช่ของง่ายนะ
ยุบนิดเดียวนี่เสร็จทันทีว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่ขยับแล้วเปิดเกมเดินเข้าหาแข้งซ้ายสาด
คอยรบกวนตลอดนะแข้งซ้ายของเจ้าก้ารบ
ก่อนที่น้ำเงินจะเดินเข้าไปแบบนี้แดงยังมีตีนซ้ายนะครับ
ดักไปก่อนนี่ น้ำเงินมา สวนซ้ายคืนเป็นไงล่ะอ้าว เฮ้ย
เดินเข้าไปทื้อไม่ได้นะครับเดินเข้าไปนี่มันต้องมีตีนนำไปด้วย
หลวมนิดหลวมหน่อยนี่ไปเลยทั้งคู่ครับ

เป็นชุดเด็กที่น่ารัก
และแต่ละตัวแต่ละตัวนี่น่าติดตามนะครับ
ในสายวันโอ้ยแข้งซ้าย

โอ้ยมีศอกซ้ายมาเสริมวงใน

มาก่อนเสกสิทธิ์มาก่อน
อ้าวล็อกล็อกเจอเจอ
คืนไม่ได้ยังไม่ถนัดนะครับ
อืมยังได้ศอกเข้ามาช่วยด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเสกสิทธิ์ต้องระวังแล้ว

ของกล้าลบนี่อันตรายเหมือนกัน

เป็นอาวุธสำคัญครับวันนี้เสกสิทธิ์

มวยขวากับมวยซ้ายนี่มันต่อยกันแล้วมันสนุก

มีซ้ายสลับ เสกสิทธิ์น้ำเงินไอ้

เอาวงใน ปั้มล็อก

ตีเข่าโต้คืน โต้คืน
ต้องดูด้วยนะครับในจะเป็นของใคร
แต่เปิดเกมน้ำเงินเปิดเกมแน่นอนครับเสกสิทธิ์
ขยับ ขยับเข้าไปต้องระวังตีนซ้ายด้วยนะครับ
ซ้ายมาแล้วซ้ายทักทายก่อน
เตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นลูกคู่นี่อันตรายเลย
อย่างนี้ดูไม่ออกเลยบอกไม่ได้ว่าใครเหนือใครครับคุณผู้ชม
ต้องลุ้นกันไป ไปแน่ แน่นอน ท้ายท้ายอย่าง เดียวเลย

แต่ว่าอาวุธมวยมันดูแล้วมันมันคมน่ารักนะไอ้เจ้า ก้าวรบนี่ โอ้

คือมันเป็นขยับแบบให้แฟนมวยที่ว่าเชียร์เชียร์เขาเนี่ยมั่นใจ
ดูเหมือนเหนือไง ดูเหมือนเหนือ
แต่จริงยังไม่มีอะไรนะแต่ดูขยับหลอกหน่อย
ดูเหมือนเหนือเลย เออ ทำเป็นเหนือชั้น
เหนือก็โดนอย่างนี้เข้าไปทีก่อน

จับล็อกในน้ำเงินว่าไง
โชว์เลยครับเด้งนี้เด้งตีเลยกล้ารบ

ครับมวยคู่ที่สองของเราเนี่ยผ่านมาแล้วสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับครับ
ฝ่ายแดงนี่กล้ารบนี่หัวแข้งซ้ายสูง
ดักเตะซ้ายแทงเข่าแรก
โอ้โหเสกสิทธิสับศอกโดนก้าวลบไปสับศอกสวนเลยครับ

เอาละครับชวนทะเลาะกันแล้วนะครับเจวิชัยเรียนไปครับ
ความเข้มข้นบังเกิดแน่นอนนะครับ

แต่ข้างในยังร้อนแรงด้วยคู่มวยครับ
คู่ที่สองการถ่ายทอดสดครับยกที่สามตามต่อครับ
ดูมั่นใจเป็นพิเศษเลยนะก้าวลบกางเกงสีแดงในวันนี้ครับ

ยกไม้ยกมือเรียกมวลชนแม่มวลชนก็ตบมือให้กันใหญ่เลยในเวที

แต่อาวุธแรงด้วยนะกล้าลบเนี่ย
คุณตั้งรับได้เลยเขาต้องเดินไวแน่เจ้าเสกสิทธิ์เนี่ย
ลูกศิษย์ไอ้เจ้าตู่มาลุ้นที่วงในแล้วครับ
แย่งสอดข้อใครแข็งแรงใครดีเอาไปชัยชนะใครยุบใครเหี่ยวเสร็จทันที
แลกตี คุณตีผมตี มาดูดูดูลูกล็อกล็อกของไอ้เจ้าก้าว

ล็อกละมุดแบบนี้นี่คล้องตีเลยนะมีเด้งด้วยนะเนี่ย
ตอนนี้แฟนมวยขาใหญ่มากันครบเลยนะ

โตบางบอนสารรังสิตโอ้โหอึงอุบล
รวมตัวกันอยู่ที่เวทีมวยสตูดิโอราชพร้าว
เห็นแต่ตัวใหญ่แบบไก่ยักษ์

นั่นขายใหญ่แน่เลยไก่ยักษ์

ตอนนี้บนเวทีครับเข้มข้นเหลือเกิน
ลูกของตีของก้าวลบนี่น่ากลัวจริงนะครับ

เกาะแน่นๆโอ้ยเสียจังหวะไปนิดนึงครับ

ยังมีตีนซ้ายเข้ามาแจมด้วยนะครับเก้าลบ

เนี่ยมุดตีแบบนี้มันตีตีทำให้น้ำเงินแก้ยาก
มาดู น้ำเงินจะสอดขวาพี่ป่ายังสอดไม่เข้า
การเด้งกันตีของไอ้เจ้าก้าวรบยูนมันน่ารักเหลือเกินนะ

ตลอดบู้ตลอดปะทะตลอดครับ

เสกสิทธิ์ต้องโก่งแล้วแทงสู้ด้วยนะครับ

ดูครับมวยไทยนี่ต้องดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยแม่ผายมือบอกไม่มีอะไรด้วยนะแดง อ่า

เจอขวาโต้คืนเอาติดมาไม่ยอมหนีละไอ้เจ้าก้าวรบต้องเดินแล้วครับ
คู่นี้ต้องดูท้ายอย่างเดียวเลยนะครับ
อาวุธหลากหลายนี่อยู่ที่ก้าลบแดงนะครับแต่น้ำเงินนี่ชนเลย
เป็นเกมที่สุดยอดเยี่ยมยอดจริงครับคุณผู้ชม

ยังโต้ยังตีได้ยังตีได้ครับกล้ารบ
ดูครับเจอเม็ดนี้เต็ม
สงครามเข่าเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
แต่ลูกแทงซ้ายของน้ำเงินก็เข้า

โต้ตลอดได้ลูกขยันด้วยดีกันคนละแบบทันกันเลย
งานก้าวรบสั่งเปิดเกมแล้วครับอย่านิ่งอย่ารอรับแข้งขวา

โอ้โหลูกนี้สวยงามครับน้ำเงินฝังในเลย
ยังทันกันอยู่คล้องตีอย่างเดียวเลย

เกี่ยวล่างมาสวยงามครับลูกนี้

สั่งเดินอย่างเดียวเสกสิทธิ์แข้งขวาสาด
ขยับแข้งซ้ายเตะวงใน

มาของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมา
เดินเข้าหานี่ปั้มตีเข่านี่นี่เสกเข่าเข้าท้อง
ครับโอ้นี่เสียบเข่าเข้าไปครับ ครับ
ฝ่ายก้าวล้มก็พยายามเนี่ยเตะซ้ายสกัด แฟนๆบอกว่าน้ำเงินหนีอย่างเดียว
แป๊บเดียวแหละเดินเข้าใส่เลยนะ เออ ใช่ ตามสไตล์ครับ
ครับ ทำมวย อ่า ค่ายทอแสงเทียนน้อยถอยหลังไม่เป็น
วยคู่ที่สองแล้วผ่านมาแล้วสี่ยกนี่เกมเดือดเลย โอ้โหนี่หักเหลี่ยมไป อ่า
กล้ารบหักเหลี่ยมไปเสกสิทธิ์ที่เสียหลักลงไปนอน ครับโอ้โหดูท่าท่าลงไม่สวย ครับ
จังหวะเหลี่ยมเชิงที่แดงนะครับความขยันน้ำเงิน ลุกขึ้นมาได้นี่
เขาก็ตีตีเข่าเน้นลำตัว หลายดอกครับ โอ้โหจังหวะเสียบจังหวะนี้พี่ชัย
แม่มุดแล้วตีเลยนะครับเสียบ เข้าไป อ่า สงครามเข่า ยกสุดท้ายเนี่ยดูใครทำได้เอาไปเลยครับ
ใครชนะวันนี้ ครับ คู่ขี้สูสีนะ อ่า แม่มุมน้ำเงินนี่ บูขยันเดินเหลือเกินครับ
เดี๋ยวดูครับเป็นผลหรือเปล่านะครับ อ้าวแต่ว่ากันว่านักมวยที่มาจากทอแสงเทียนน้อยที่แปดยกก็ต่อยได้ครับ
ติดตามต่อยกสุดท้าย ยกสุดท้ายเดินเร็วเลยนะครับเสกสิทธิ์ทอแสงเทียนน้อยน้ำเงิน
แม่ยกที่สี่ไปมัวแต่ สอดในสอดในพอสอดไม่เข้าแดงนี่ตีไปเรื่อยครับ
มีลูกหักล้มด้วยแล้วก็โชว์ไว้สวยเลยช่วงปลายยก ยกสุดท้ายต้องดูครับอีกสามนาที
บอกว่าเป็นสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะ ใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะ
แก้ไม่ทันสุดท้ายแล้วก็โดนลูกแหลมปักเข้าท้องเข้าไปอีก

แสนเทียนน้อยบอกหมัดเข้ามาช่วยแล้ว
พอจับนี่ตัวเล็กมันจับสวยกว่านะพี่ป่า
พลิกเหลี่ยมขวาตีไปเรื่อยครับไอ้เจ้า
กล้ารบ กล้ารบซ้ายตี
เฮฮาบรรดาพี่น้องแฟนมวยบนล็อกนี่เฮฮาเจียวจ้าวเลยนะ

โอ้โหแข้งซ้ายพอซ้ายคืนมา

ขยับต่อถีบขวายัดเสียบในเข้าไป

มีเวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งยกสุดท้าย

ใครทำได้ดีนะครับในช่วงปลายยกนี่นะ

นี่กรรมการราชดำเนินสบายใจได้
เขาประชุมกันมาหลายรอบแล้วนะครับ
ยกสุดท้ายถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ครับต้องสับให้ชกแล้วครับ อ่าอ่าอ่า
ใครทำได้ดีใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะ
สำคัญมากอีกหนึ่งนาทีกับยี่สิบวินาที

ต้องออกด้วย ไปเต้นหลอกอย่างเดียวนี่ไม่ได้
ขยับขยับออกออกซ้ายเกี่ยวไหมเกี่ยวแล้วคืนขวาสาวขวาขึ้นมา เอาละ

จะเป็นผู้ชนะมันดูยากจริง

ถ้าดูสถานการณ์ในเวทีนี่เหมือนหัวก้อยเลยนะตอนนี้ ดูดู
กรรมการว่ายังไง ว่ายังไงต่างฝ่ายต่างมั่นใจอะ ว่ายังไงครับ
ไม่เข้าไม่เดินทั้งคู่ อยู่ที่กรรมการละ
ติดบังติดบัง พี่เลี้ยงไม่ได้ตัดสินนักมวยไม่ได้ตัดสินนะ ออกไปสองแข้ง
กรรมการตัดสิน ถูกต้อง เซียนมวยก็ไม่ได้ตัดสินด้วยนะ ต่างคนต่างโบกทั้งหมดสุดท้ายแล้วอยู่ที่คนสามคนเท่านั้นเอง
นี่แหละนี่แหละยี่สิบวินาทีสุดท้ายเดินเดินมันเดินเตะมันเตะติดนี่แหละ
โอ้นี่เอาว่ายังไงปลายยก ขวาตีซ้ายตีไปเรื่อยเลยใกล้จบปีเร่งกองรัวสุดท้าย